คุณผู้ชมทีนี้คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ย

มุมหนึ่งก็มองว่ามันเป็นการลงโทษ

อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าไอ้ลักษณะพฤติการแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ค่ายมวยแห่งหนึ่งย่านทวีวัฒนาคุณผู้ชม
เจ้าของค่ายมวยเนี่ยไปทำร้ายไม่ใช่สิ
ทุบตีใช้สายยางแล้วก็หางปลากระเบนนะคะ
ไปตีนักมวยไปฟาดที่ก้นแรงแบบนี้ค่ะ
แม่นแม่นหน่อย แม่นแม่นหน่อย แม่นแม่นหน่อย

หนึ่ง สอง สาม

เฮ้ย พี่มัวแต่งงานค่ะ เออ เออ ไม่ได้เออโย โย โยได้
เดี๋ยว เออ ทีเดียวทีเดียวทีเดียวโอ้ เบาๆเบาๆ มีเลือกเลือกอุปกรณ์ครับเลือกนี้หางปลากระเบนมีหางปลากระเบนครับ เออ นี่เลือกซิปแน่หางปลากระ

อืม นักมวยที่น

พื้นนะคะนอนคว่ำหน้าเนี่ยเป็นนักมวยเด็กด้วย
นะคะตอนแรกเนี่ยผู้ชายที่ใช้อุปกรณ์ฟาดไปที่ก้นของนักมวย
ท่านนี้ เป็น

แล้วตอนหลังเปลี่ยนเป็นหางปลากระเบน
แล้วเห็นไหมคะตอนท้ายคลิปมีพูดด้วย

ปรากฏว่าหลังจากที่คลิปนี้เนี่ยมันถูกแชร์ส่งต่อกันไปเนี่ยนะคะ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวเอามาแชร์
ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเยอะจริงค่ะ
อย่างที่บอกไปบ้างก็บอกว่าอ๋อเป็นการฝึกระเบียบวินัยให้เด็กไง
แต่บางคนก็บอกว่านี่มันไม่ใช่นะ
นี่มันคือการทารุณกรรมไม่ใช่การลงโทษนะคะ
เราไปตรวจสอบให้แล้วคลิปนี้เกิดขึ้นที่
ค่ายมวยฉลามศึกมวยไทยยิม ย่านเขตทวีวัฒนาค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราพอรู้แบบนี้ลงพื้นที่เลยค่ะไปตรวจสอบนะคะ
ไปสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นสอบถามจากใครอะ
จากเจ้าของค่ายมวยชื่อว่าคุณปริญญาสุธวาอายุห้าสิบปี
เป็นคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วใช้สายยางกับหางปลากระเบน

เล่าบอกว่าอ๋ออย่างนี้คุณนักข่าว
ค่ายมวยเกือบเปิดขึ้นมาสักประมาณปีกว่า
ค่ายนี้มีนักมวยในค่ายแปดคนทุกเช้าตีห้าครึ่ง
จะให้นักมวยออกไปวิ่งฝึกกำลังฝึกกำลังฝึกซ้อม

และทุกคนจะต้องกลับมาถึงค่ายก่อน หกโมงห้าสิบนาทีในตอนเช้า
ถ้าใครกลับมาช้าจะถูกทำโทษ
ด้วยวิธีการ ตีก้น ตาม จำนวน คน อะแบบนี้ ก็คือ นี่เลือกเลือก อุปกรณ์ครับ เลือก มี หางปลากระเบนมีหางปลากระเบนครับ
ใครกลับมาหลังหกโมงห้าสิบ
ใครกลับมาหลังจากนี้คนที่หนึ่งก็จะโดนตีหนึ่งครั้ง
คนที่สองก็จะโดนตีสองครั้ง
กลับมาคนสุดท้ายก็จะโดนตีแปดครั้งเพราะในค่ายเนี่ยเขามีนักมวยแปดคน
ส่วนเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นวันที่สิบสองธันวาคม
ที่ผ่านมานักมวยทั้งหมดแปดคนเนี่ยกลับมาที่ค่าย
ช้ากว่าเจ็ดโมงก็คือเกินเจ็ดโมง
เขาก็เลยลงโทษให้ทั้งแปดคนไปเบิ้ลเป้า
เป้าก็คือลักษณะให้ต่อยเป้าเหมือนเวลาต่อยกับคู่ซ้อมค่ะ

คือมีนักมวยที่ค่ายแปดคนทำผิดทั้งแปดคน
ทุกคนเจ็ดคนเลือกวิธีการเบิ้ลเป้าแบบนี้
แต่ปรากฏว่ามีหนึ่งคนค่ะเลือกที่จะขอถูกตีก้นสิบที
เจ้าของค่ายมวยเขาก็เลยจัดให้ค่ะโดยใช้สายยางตี

คือเบิ้ลเป้าเนี่ยคนละห้าร้อยครั้ง

บอกผมไม่เอาเบิ้ลเป้าห้าร้อยครั้ง เหนื่อย

ใช่ค่ะเลือกขอให้ตีก้นสิบทีนี่แบบนี้ค่ะ
ค่ายมวยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาทารุณหรือว่าทำร้ายร่างกาย
แต่เป็นเพียงการทำโทษตักเตือนเพื่อความเป็นระเบียบวินัย
ส่วนตอนนี้การลงโทษหลังจากนี้ก็จะไม่มีการตีก้นแล้ว
เพราะมองว่าตีไปเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้วก็กลับมาสนุกเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีให้เบิ้ลเป้าเบิ้ลเป้าห้าร้อยครั้ง หกร้อยครั้งอะไรก็ว่าไป
คือลงโทษด้วยวิธีการอื่นแทน
ผมไม่เอาผมขอโดนตีดีกว่าบอกมึงโดนโดนสิบทีนะ
ครับสิบทีก็เอาก็ไปตามคลิปนะฮะก็คือว่าไม่ได้เจตนาว่าจะตี
จนแบบเด็กถึงขนาดเลือดตกยางออกหรือว่าอะไรก็คือว่าทำโทษแบบตี
แต่ในในสังคมในโซเชียลที่ออกไป บางกลุ่มก็มองว่า
ผมทำโทษแบบตีเป็นงัวเป็นควายหรืออะไรที่ที่จะผมอ่านตามในคลิปนะครับ
ตามคอมเมนต์ต่างๆแต่บางคนก็บอกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา
ที่ว่าต้องต้องให้อยู่ในกฎในระเบียบโอ้ยผมเลี้ยงที่เนี่ยถามได้เลยพี่
เหมือนลูกเหมือนหลานผมทุกคนแหละ คือไม่ได้มีการว่าทารุณ
ถึงขนาดว่าโอ้โหตีกันแบบเลือดเนี่ยนี่ไงพี่เนี่ยเป็นไม้ติ่งเป็นสายยาง
ไม่ใช่เป็นไม้ไม่ใช่เป็นอะไรอย่างนี้พี่
ส่วนน้องคน ที่ ทำผิดแล้วก็ ขอเลือก วิธีให้ ตีก้นสิบครั้งเนี่ยนะคะ ก็คือ ว่าคุณ ต้องเข้ามาถึงจากตีห้าครึ่งเนี่ย คุณต้องเข้า
ชื่อว่าแสนศักดิ์อายุสิบหกปีเท่านั้นค่ะ
วันนี้นักข่าวก็ไปคุยด้วยนะคะ แต่ก็ดูน้องอารมณ์ดีนะคะ
นักข่าวบอกยิ้มตลอดเลยบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาเลือกเอง
เลือกที่จะถูกตีก้นมากกว่า ไปโดนเบิ้ลเป้า
เพราะคือวิ่งมาสิบกิโลแล้วมาให้เบิ้ลเป้าอีกห้าร้อยครั้งก็เหนื่อยไง
เขาก็เลยเลือกบอกว่าเออถูกตีก้นเจ็บแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
แล้วก็ไม่ได้มีรอยอะไรที่ก้นด้วยนะคะ
ยืนยันว่าเจ้าของค่ายมวยก็คือคุณปริญญาเนี่ย
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายและเป็นเพียงการทำโทษ
เหมือนพ่อตีสั่งสอนลูกอะค่ะ

ออกไปกันประมาณ ตีห้า
สามสิบกว่าแล้วฮะตีห้า

ครับ แล้วจากนี้จากนี้จะเอาไง
กลับเข้ามาตรงเวลาเหมือนเดิมไหมเพื่อที่ไม่ต้องล็อกเป้า
กลับเหมือนเดิมครับตบตีแล้ว

ไหม้นะครับวันนั้น มีรอยไหมครับ? ไม่อะ

ว่า มันน่าจะ ยอมรับนะครับ

เขาต้องตีเป็นธรรมดา
เหมือนพ่อแม่ที่สอนเรามา
อย่างเงี้ยครับ

อ่า